ภาพของกลุ่มวัยรุ่นนับสิบคนนะครับ
มีการยกพวกไปตีกันทะเลาะกัน
ไม่ใช่หน้าสถาบันหรือว่าป้ายรถเมย
แต่ว่าเป็นห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ

หลายคนบอกว่าแหมวัยรุ่นกลุ่มนี้ไม่ได้เกรงกลัวใคร
เกรงใจคนป่วยแม้กระทั่งคนป่วยที่นอนอยู่ในห้องฉุกเฉินแห่งนี้นะครับ
พฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นนั้นเป็นอย่างไรไปชมคลิปพร้อมกันครับ
เป็นภาพนาทีกลุ่มวัยรุ่นชายนับสิบคนบุกเข้าไปทะเลาะวิวาดกัน

ของโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดชุมพร
เหตุเกิดเมื่อวานนี้ตอนกลางคืนที่ผ่านมา
ในคลิปคุณผู้ชมจะเห็นนะครับว่ามีกลุ่มวัยรุ่นชายสองกลุ่ม
กำลังมีเรื่องทะเลาะวิวาดกันมีการชกต่อยกัน
ผู้ป่วยที่นอนอยู่บนเตียงด้านหลังผ้าม่านกลับถูกลุกหลงไปด้วยนะครับ
ข้าวของเครื่องมือแพทย์ตกหล่นกระจัดกระจาย
ก่อนที่จะมีคนพยายามเข้าไปห้ามแล้วก็ไล่ออกจากห้องฉุกเฉินไปครับ
โดยผู้โพสต์ระบุข้อความว่านี่โรงพยาบาลนะ
ขอเถอะให้เกียรติกันนิดนึงพยาบาลทำงานบนความเสี่ยงครับ
ล่าสุดคลิปนี้มีผู้ไปชมกว่าหนึ่งแสนครั้งแล้ว
หลายคนที่ไปชมคลิปนี้ก็ออกมาประนามพฤติกรรมของกลุ่มวัยรุ่นชายกลุ่มนี้ครับ
ส่วนหนึ่งเขามองว่าวัยรุ่นกลุ่มนี้มีพฤติกรรมที่ป่าเถื่อน
พร้อมกับให้ข้อแนะนำว่าควรจะให้เกียรติสถานที่มากกว่านี้หน่อย
เพราะนี่เป็นการรบกวนการทำงานของแพทย์และพยาบาล
ที่สำคัญรบกวนผู้ป่วยด้วยนะครับ
ด้านทีมข่าวสายตรวจโซเชียลไทยรัฐทีวี
ก็พยายามสอบถามไปยังนายแพทย์ฉัดชัยศรีนามวงนะครับ
ซึ่งเป็นผู้มนวยการโรงพยาบาลชุมพรเขตอุดมศักดิ
ออกมาเปิดเผยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวาน
ช่วงเวลาประมาณตีสามได้มีกลุ่มวัยรุ่นเข้าไป
ทะเลาะวิวาดกันชกต่อยกันในห้องฉุกเฉินของโรงพยาบาล

สำหรับเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใด
ทางนี้ทางโรงพยาบาลกำลังเร่งตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
เพื่อนำหลักฐานไปแจ้งความดำเนินคดีกับกลุ่มวัยรุ่นกลุ่มนี้ต่อไปครับ
ขณะที่ด้านร้อยตำรวจเอกธนเทพสุวรรณนะครับ
ซึ่งเป็นรองสารวัตรสอบสวนสพเมืองชุมพรก็เปิดเผยเพิ่มเติมนะครับว่า
เมื่อวานนี้ครับได้รับแจ้งเหตุกลุ่มวัยรุ่นสองกลุ่ม
เกิดการคำเหม็นกันแล้วก็ทะเลาะวิวาดกันหลังจากไปเที่ยวสถานบันเทิง
แถวบริเวณโรงแรมสุริยวงศ์สุริวงศ์ชุมพรครับ
ที่ทั้งสองฝ่ายจะได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็แยกย้ายกันไปไปรักษาตัวที่โรงพยาบาล
แต่ว่าหลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายกลับไปเจอกันโดยบังเอิญที่โรงพยาบาลอีกครั้งหนึ่งครับ
ทำให้มีเรื่องทะเลาะกันอีกทอดหนึ่ง
หลังจากเกิดเหตุแม่ของผู้เสียหายก็เข้าไปแจ้งความแล้วก็ลงบันทึกประจำวันเรียบร้อยแล้วนะครับ